ดูอีกหนึ่งเรื่องเฉาเรื่องร้อนในโลกโซเชียล

ที่ว่ามีนักเรียนมห้าในจังหวัดชายนาฏคนหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊คว่าถูกครูฝ่ายปกครองตบเข้าที่กกหู
แล้วก็ชกที่หน้าอกจนเรียกว่ามีรอยช้ำมีแผล
สรุปเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้วนะคุณผู้ชม
เพราะว่าสองฝ่ายเขามานั่งจับเข่าคุยกัน

แล้วก็ความสัมพันธ์สิทธิ์กับครูยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
อย่างที่บอกนี่คือภาพเฟซบุ๊คที่น้องเขาเคยโพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นนักเรียนหญิงอายุสิบหกชั้นมห้าโรงเรียนชัยนาศพิทยาคม
เขาบอกว่าถูกครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนที่ชื่อว่านายฉนัยคงสนุนเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ด้วยการตบที่กกหูแล้วก็ชกที่หน้าอก
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีการแจ้งความกันดำเนินคดีตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งทางโรงเรียนชัยนาศพิทยาคมเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว
ได้ความจริงจากทั้งสองฝ่าย
คุณครูฝ่ายปกครองนายฉนัยเนี่ยยืนยันบอกว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กนักเรียนก่อน
เดินเข้าไปยกมือเพื่อจะปรามเพราะว่าเด็กพูดจาไม่ให้เกียรติครู
แต่ว่าเด็กสวนเข้ามาทำร้ายค่ะก็เลยเกิดการยื้อยุดกันขึ้น
เด็กเลยมีรอยเขียวช้ำยืนยันนะคะว่าไม่ได้ตบ
และไม่ได้ต่อยเด็กตามข่าวค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นายถวันตันธีรพงศ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยนาศพิทยาคม
ก็เลยแถลงผลการเจรจากลายเกลี่ย
เพื่อคลายความสงสัยและความกังวลใจของทั้งผู้ปกครอง
ครูอาจารย์แล้วก็นักเรียนรวมถึงทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้ด้วย
นายถวันบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ก็เลยเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเพื่อหาความจริง
ได้คุยกันแล้วต่างฝ่ายต่างใช้เหตุผล
จนเห็นในความผูกพันที่มีต่อการฉันสิทธิ์อาจารย์ค่ะ
ฝ่ายครูเองก็บอกว่าในฐานะที่เป็นฝ่ายปกครองก็ต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่
บางครั้งก็อาจจะเป็นสาเหตุให้นักเรียนไม่พอใจแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นได้
มากขึ้นครับก็อาจจะเป็นผลหนึ่งที่ทำให้นักเรียนบาง
ส่วนอาจจะไม่พอใจนะครับก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องที่
ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ ก็คือตอนนี้ได้คุยได้ปรึกษากับอาจารย์แล้วนะคะ ก็คุยกันปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ความรู้สึกกับอาจารย์คือยังเคารพอาจารย์เหมือนเดิม ยังเจอที่ไหนก็ยังไหว้ยัง
ก็พูดคุยกันด้วยความเข้าใจก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่าครูฝ่ายปกครองจะได้กลับมาทำงานเป็นฝ่ายปกครองเหมือนเดิมไหม
เดี๋ยวต้องรอคณะกรรมการเขาตัดสินกันอีกทีหนึ่ง